มิถุนายนนี้ สมรภูมิศักดิ์ศรีจะระอุอีกครั้ง
เมื่อช้างศึกคำรามกึกก้อง

งานนี้มังกรทองขอท้าชน

ดวลแข้งเดือดทีมชาติจีนเสาร์ที่
มิถุนายนนี้ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป
สดจากราชมังคลากีฬาสถานช้างศึกจะบดขยี้
หรือมังกรทองจะพ่นไฟเปิดไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง